ผมจะพาไปต่อ สุพรรณบุรี ครับ
สุพรรณบุรีนะครับหลังจากที่เรานำเสนอ
ข่าวเช้าไทยรัฐนำเสนอเรื่องราวของครับ
พญานมาศพระพิราชา

ก็เลยมีคนแห่กันไปดู

ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยบอกว่าเป็นข่าวดี
เราจะต้องนำเสนออย่างต่อเนื่อง
ก็เลยเชิญชวนชาวสุพรรณบุรีแต่งอเจ้า

พร้อมกับเรียนเชิญท่านพี่น้องทุกท่านนะครับ
นักท่องเที่ยวทุกท่านและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ
ไปที่จังหวัดสุพรรณบุรี เที่ยวชมวัดกุดีทองแห่งนี้แหละครับ
นายนิมิตรวัญชัยธนวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็โพสต์ข้อความประชาสัมพันธ์ผ่านทางเฟซบุ๊คครับ
บอกว่าผู้ว่าราชการจังหวัด
ในการเชิญเที่ยวชมวัดศึกษาประวัติศาสตร์
และชมพญานมาตรพระเพศราชาณวัดกุดีทอง

ในวันที่สองพฤษภาคม
ห้าร้อยหกสิบเอ็ด หลังได้รับ การตอบรับโอ้ โหมีคนแห่เข้ามา อืมวันพุธนี่ ครับ

เจ้าอาวาสเป็นไกด์เดินพาชมนะครับ

ท่านพาท่านเล่าเรื่องราวความเป็นมา

นี่แหละครับคือพระมหาภัยรัฐขันติสาโร
เจ้าอาวาสวัดกุฎีทองที่ค่อยให้ความรู้

ความชัดเจนควรค่าแก่การอนุรักษ์

โดยทุกภาคส่วนเพื่อพัฒนาวัดกุฎีทอง

แต่งกายอเจ้าชมวัดกุรีทอง
แล้วก็แต่งกายเสร็จปั๊บก็ประสานงานกับนักโบราณคดี
นักปราศท้องถิ่นทำการรวบรวมประวัติศาสตร์

เพื่อเผยแพร่ให้อนุชนรุ่นหลัง
และชาวสุพรรณบุรีได้รับรู้ถึงปรีชาความปรีชาสามารถของพระองค์ท่านครับ

ท่านคือต้นราชวงศ์ อ่าบ้านภูหลวง ครับ อืม
ราชวงศ์บ้านภูหลวงนะครับมีอยู่หกพระองค์กษัตริย์นะครับ
บ้านภูหลวงก็คืออยู่ที่สุพรรณบุรี ครับ
แล้วมีคนถามว่าทำไมยานมาตรมาอยู่ที่นี่นะครับที่สุพรรณบุรี
ก็เพราะว่านี่ครับวัดกุฎีทองก็อยู่ที่นี่ครับ

ราชวงศ์แห่งนี้นะครับมีตั้งแต่
พระเพศราชาพระเจ้าเสือพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ
พระเจ้าบุญหัวไทยสะพระเจ้าเอกทัศน์นี่ครับ
อันนี้คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เรียกว่า
จังหวัดสุพรรณบุรีตอนนี้ได้รับความสนใจหลังจากสุพรรณบุรี
หลังจากอายุทยาไปแล้วนะครับคนก็แห่ไปที่สุพรรณบุรีครับ
ทุกเมืองประวัติศาสตร์ที่มีความเกี่ยวพันกับเรื่องของละครด้วยนะ
แต่เขาก็มีความเชื่อว่าถ้าได้ไปสัมผัสเสลี่ยงนี้
ครับ ก็จะมีความก้าวหน้าเกี่ยวกับเรื่องของการงาน แต่ว่าเป็นของเก่าของโบราณนะ ระวังนิด
เขาบอกให้แตะนิดเดียวแตะนิดเดียวสัมผัสเบาเท่านั้นเองนะฮะ
ในจุดที่เขาอนุญาตนะต้องบอกในจุดที่อนุญาตด้วย
เพราะว่าเสลี่ยงนี้ถือว่ามีความเก่าแก่จริงนะครับ